ก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ลุ้นกันทุกระดูกาล
แล้วปีนี้นั้นถือว่าเข้มข้นมากนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับคู่สำคัญก็คือเกมระหว่างบุรีรำนะครับ
บรรยากาศฉลองแชมป์ของพวกเขาสมัยที่สี่
ไปที่คู่ที่มีความชื่นมื้นกันดีกว่าครับก่อนเกม
มีการเปิดตัวสองนักเตะใหม่ครับ
คุณเนวินชิดชอบเปิดตัวทางอังเดรโมริต
และหนึ่งคนเซอร์ไพรส์นะครับมีข่าวก่อนหน้าหนึ่งวัน
แล้วก็เดินทางมาเลยครับอดุลลาโซจากชนบุรีครับ
เริ่มเกมมาบุรีรัมย์นั้นเล่นด้วยกำลังใจนะครับถึงแม้จะเป็นแชมป์ไปแล้วก็ตาม
ก็ได้ประตูขึ้นนำสระบุรีทีมที่กำลังหนีตกชั้นครับ
นาทีสามสิบห้านะครับประตูแรกจากนั้น
ยิงเล่นทางครับหนีเป็น สองศูนย์
หลอกแนวรับสระบุรียิงด้วยซ้ายเข้าไปครับสาม
อีกห้านาทีอนาวินจูจีนครับมาทางขวา

จากนั้น มาอีกแล้วครับนาทีเจ็ดสิบห้าอาณาวิน

เป็นดาวสันโวแน่นอนแล้วแหละครับ

ยิงประตูแรกในนามทีมชุดใหญ่ของบุรีรำครับ
จบเกมชนะ หกศูนย์ ครับบุรีรัมย์
มีเพิ่มเป็นแปดสิบแต้มมีโอกาส
ทำสถิติ แปดสิบหก แต้มในอีกสองเกมที่เหลือต้องชนะรวดครับ
ซึ่งจะเป็นแต้มที่มากสุดในลีกอันดับหนึ่งของไทย

นำโทฟี่แชมป์มามอบให้กับบุรีรำถึงที่เลยครับ
พร้อมกับเงินรางวัลสิบล้านบาท

เป็นผู้รับถ้วยแชมป์สมัยที่สี่อย่างยิ่งใหญ่

ประธานสโมสรเผยถึงเป้าหมายข้างหน้าครับ
เราตั้งเป้าไว้ว่าภายในสามปีจากนี้ไป
เราจะต้องมีแฟนบอลเกินสิบล้านคนในอาเซียนครับ
นั่นคือเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
สบายอยู่แล้วนะครับเข้าไปอยู่ในอย่างน้อยการแข่งขัน
เอฟซีแชมเป็นลีกเนี่ยก็มีโอกาสเคยเข้าถึงรอบแปดทีมไปแล้ว
แต่ต้องการความแน่นอนในการเป็นแชมป์นะครับคุณเนวิน
จากนั้นอีกหนึ่งคู่สำคัญครับ
บีซีเทโรในชุดขาวอันดับสิบหกที่กำลังลุ้นหนีตาย
เจอกับเมืองทองรองแชมป์ไทยลีกที่ได้รองแชมป์ไปแน่นอนแล้วครับ
เริ่มเกมไปก็เป็นมาริโอ ยอฟสกี้ยิงเมื่อสักครู่นะครับ
นาทียี่สิบแปด จากนั้นครึ่งหลังเทโรได้จุดโทษครับ
อาทิตย์สว่างไปทำฟาวเกรกเอ็นโวโคโล
แล้วก็เป็น โฟเดแดกิเต้กองหลังนะครับ

เทโรที่บุกตลอดเหมือนกัน
ได้ประตูครับจากลูกโมงของวิชานันทศรี
ฮีโร่เลยครับพลิกกลับมาชนะสองต่อหนึ่งได้
บีซีเทโรเก็บเพิ่ม สามสิบเอ็ด แต้ม

แล้วก็ต้องลุ้นอยู่รอดในอีกสองเกมที่เหลือนะครับ
แต่แต้มเนี่ยจี้ทางสระบุรีแล้วครับ
อีกหนึ่งคู่คู่นี้ก็สนุกนะครับ

เจ้าบ้านชมบุรีมาทวงคืนสามประตูรวดครับ

และท้ายเกมจากชูริโนมิเนโร่ครับ

สามสอง รักษาอันดับสามได้ต่อไป
ส่วนอาร์มี่อยู่อันดับเก้าเหมือนเดิมครับ

ทำศึกลุ้นหนีตกชั้นกับทางชัยนาธ

สองต่อหนึ่ง สุพรรณบุรีครับเสมอกับบางกอกกราส ศูนย์ต่อศูนย์
ราชนาวีชนะทีโอทีไปสี่ศูนย์

เมืองทองหกสิบเจ็ดรองแชมป์แน่นอนแล้วสองทีมได้ไปเรียบร้อยนะครับ

ตอนนี้ชมบุรีนั้นถือครองอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดคะแนน

แล้วก็อันดับห้าสุพรรณห้าสิบห้าครับ

อันดับสิบสี่การท่าเรือสามสิบสามแต้มนะครับ
แล้วก็มีสระบุรีสามสิบเอ็ดเทโร

ตอนนี้เนี่ยดูแล้วตอนนี้สถานการณ์ที่น่าจะลุ้นกันสนุกเนี่ยก็คือ

ก็ ตอนนี้รอแล้วหนึ่งที

วันที่ สิบสาม ธันวาคมครับ

มีอีกหนึ่งรายการที่บุรีรำนั้นต้องการเป็นแชมป์นะครับ
นั่นก็คือฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเปียนชิปครับ
ได้คู่ชิงที่เจอกับบุรีรำแล้วครับ

ในการแข่งขันรอบรองเมื่อวานนะครับ

ยิงคนเดียวสามประตูจุดโทษนาทีสี่สิบ
อีกสองลูกนาทีห้าสิบสี่แล้วก็แปด
ก็ทำให้ทาง บึงเกตอังกอร์นั้นจะชิงกับบุรีรัมย์

ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเริ่มเข้าสัญญาณทางไทยรัฐทีวี

เริ่มแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ